พักนี้เห็นเขาบอกว่าหัวใจเป็นสีชมพูหรือเปล่านะคะ
มีข่าวมาว่าเออตามจีบนางแบบนะคะ

เขาเจอกันนี่ร่วมงานด้วยกันนะ
แล้วก็เห็นเข้าไปคอมเมนต์หยอดฝ่ายหญิงอยู่บ่อย

เอาผมไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเลยครับ ได้ครับ แสดงว่าถ้าเจอกันก็มองหน้ากันแบบ
ผมมองได้ฮะ มองไม่ออก ตอนนี้ผมผมอยู่ทรงไหมฮะตอนนี้ ก็เพื่อนก็ได้เรียกว่าอะไรก็ได้ครับผมเออมันมันไม่มีปัญหาอะไร
บ้างอะใครบ้างใครบ้าง พูดไปเล่นไป ใครนะ โอ้ยเยอะแยะโอ้ยเยอะแยะ ก็ชอบนะ
ก็ได้หล่อสะบัดท่าไหนก็ได้นะคะ

ใช่ช่างภาพรายการเขาป่ะ อ๋ออ๋อ

อาจจะบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่จริงเนี่ย
เขาจะมีการปฏิเสธอาจจะมีการดึงหน้านิดนึง
แต่ซันนี่เนี่ยเอาออกแนวไปติดตลกไปแล้วกัน
เบี่ยงเบนความสนใจแต่เรารู้ทัน